สุราธานีครับเสมอกับบางกอกซิตี้ไปแบบสุดมันเลยทีเดียวครับ

ไปชมเกมนี้กันหน่อยแล้วก็ทุกประตูเลยนะครับกับ

บางกอกซิตี้นะครับในชุดสีเหลืองครับ
พบกับสุราธานีทีมอันดับที่สี่มาในชุดสีน้ำเงินนะครับ

จากธีรพงศ์จันสกุลวิบูลย์นะครับ
ออกนำก่อนก็จริงนะครับว่าทีมเยือนเนี่ย

ต่อหนึ่งจังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีครับทศวรรษแล้วก็ยิงเข้าไปครับ
พอตามตีเสมอไล่แล้วเนี่ยก็ได้ใจนะครับ
เพราะว่าแนวรับของบางกอกซิตี้ก็ยังผิดพลาดครับ
แล้วก็เป็นทศวรรษโพทองคนเดิมครับ
ยิงจากมุมเดิมเข้าไปเป็นประตูที่สองของเจ้าตัว
แล้วก็ทีมเยือนขึ้นนำสองหนึ่งนะครับ

จากการยิงของวรพฤษพุทธไทยส่งครับ

เสมอกันอยู่ที่สองต่อสองครึ่งหลังก็ยังสนุกนะครับ
นาทีที่ยี่สิบสี่ครับเป็นทีมเยือนสุราชนะครับ
จังหวะนี้โต้กลับมาแล้วก็เป็นโตต้าครับ
ยิงขึ้นนำสามต่อสองไม่ดีใจเพราะว่าเป็นการยิงทีมเก่านะครับ
ท้ายเกมครับมากอกซิตี้หวังทวงประตูคืน
จังหวะนี้ทำกันได้อย่างสวยงามและเป็นแจ็คสันซันโตสนะครับ
ที่ยิงลูกนี้เข้าไปก็เสมอกันไปสามต่อสามนะครับ

สุราธานีนะครับก็ยังไม่แพ้ใครในเลขที่๒

มเกษมบัณฑิตแพ้กับห้องเย็นท่าข้ามไปหนึ่งประตูต่อ
สอง ศรีสะเกษครับเสมอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ประตูต่อสี่และกรมทางหลวงครับ
ปูพรมถล่มสมุทรสาครไป แปด ประตูต่อ สอง เลยทีเดียวครับ
ขณะที่ผลฟุตบอลไทยลีกนะครับ

โกงความตายครับหลังจากที่โดนราชบุรีนำก่อนนะครับ

แซงชนะไปสองต่อหนึ่งนะครับ
การท่าเรือครับเสมอกับชัยนาธฮอนบิลหนึ่งต่อ

ก็ยังลุ้นกันอยู่หลายทีมเลยทีเดียวนะครับ